อยากให้คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยค่ะว่าสิ่งต่อไปนี้ที่คุณจะเห็นคนหรือผี
คุณชิสาไอ้แว๊บนี่ใช่ไหม

เหมือนคนเดินผ่านมั้ง แล้วเนี่ยเหมือน

แต่ว่าหรือผีผีที่โดนหมาไล่

ในช่วงเวลาสี่ทุ่มสิบเก้านาทีที่บ้านหลังหนึ่งนะ
ลักษณะอย่างที่คุณผู้ชมได้ดูเลยล่ะค่ะว่าเหมือนผู้หญิงคนนึงเนี่ย
วิ่งถอยหลังมาเพราะว่าโดนหมาไล่ หมาเห่าไล่มาแบบเนี้ยเออ
คนหรือผีใครรู้บอกด้วย
ชาวเน็ตมาแล้วค่ะ แสดงความคิดเห็นต่างๆนานา มาเลย
ไหวจากกล้องตอนกลางคืนด้วยมันก็อาจจะทำให้ดูแปลกเบลอนิดนึง
บางคนบอกคนจ้าผู้หญิงใส่ชุดนักศึกษาเดินผ่านรั้วเดินถอยหลัง

ผู้หญิงใส่ชุดนักศึกษา นี่หน้าบ้าน เออ
มากลางวันหรือเปล่าล่ะ ไม่ใช่นี่มัน

ไม่มีหลักฐานแน่นอน แต่ว่าที่

คนบอกเป็นคนแต่หลายคนก็บอกว่าเป็นผี เอาเรื่องนี้แล้วแต่ความเชื่อเลยแล้ว
กัน คือด้วยความที่ว่าถ้ามุมของกล้อง กล้องแต่ละตัวเนี่ยกล้องวงจรปิดอะ คุณภาพมันไม่เหมือนกันนะค่ะ เออ ลองไป

ใจง่ายจัง ถ้าเกิดว่าคิดแล้วเครียดไม่คิดแล้วอะไรก็แล้วแต่ผ่านไปแล้วนะ ดีดีผ่านไปผ่านไป ไปดูอะไร